เรื่องของหมัดมวยนะครับมีศึกใหญ่ให้ติดตามส่งท้ายปีนะครับในศึกของวันทรงชัยที่ต้องพูดถึงเพราะว่าในศึก
มี มวยคู่หนึ่งก็คือคู่ระหว่างปืนกลต่อสุรัตน์กับกิ่งซางเล็กนะครับคู่นี้นะครับชิงกันที่ราชดำเนินแต่ว่ามีเข็มขัดของศึกยอดมวยไทยรัฐเป็นเดิมพันครับ
มีการจัดคู่มวยเมื่อวานนะครับคุณเอกชุมพรสุรวัชจารุมณีก็เดินทางไปติดตามด้วยนะครับ
เป็นศึกมหาชนวันทรงชัยบวกสิงหมาวินเป็นนัดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีนะครับ
วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่เวทีมวยราชดำเนิน
คู่ที่อยู่ในความสนใจนะครับมากที่สุดก็คงเป็นคู่ระหว่างกิ่งซางเล็กต่อหลักสอง
นักชกเจ้าของรางวัลยอดมวยเด็กแห่งแผ่นดินเลยนะครับอายุสิบห้าปีค่าตัว หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
ก็ปล่อยน้ำหนักขึ้นมาเจอกับทางปืนกลตอสุรัตน์นะครับเป็นมวยฟอร์มสดชนะสิบเอ็ดไฟล์รวด
แล้วก็มีโอกาสนะครับเขาบอกเป็นว่าที่นักชกยอดเยี่ยมแห่งปี
ให้ชิงเข็มขัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐ
เพราะว่าทั้งคู่เคยมาชกที่เวทีของไทยรัฐนะครับ

ดังนั้นสักขีพยานและผู้บริหารที่จะขึ้น
เข็มขัดแชมป์คู่นี้จะเป็นคนของทางไทยรัฐนะครับ
ที่ใช้ในรายการที่เราถ่ายทอดทุกวันเสาร์ไป

ที่มีเข็มขัดของเราไปช่วยด้วยครับ
อันนี้ก็ต้องได้ยอดเยี่ยมแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย
ก่อนที่จะแข่งขันใครแพ้ชนะไม่รู้
แต่ต้องมอบประกาศเกียรติคุณให้กับปืนกลเขาก่อนเลย
ไม่ว่าจะเป็นคลื่นมหาชน

ข้อที่หนึ่ง จะชิงแชมป์ของไทยรัฐทีวี
ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ
แล้วก็จะเป็นการชิงแชมป์มหาชน

ขึ้นไปมอบ นะฮะเป็นเป็นสองเส้น นะครับฉะนั้น
ทั้งแชมป์ไทยรัฐด้วยแชมป์มหาชนด้วยวันนั้นจะเป็น
คลื่นมหาชนตรงนี้ ก็เป็นความยิ่งใหญ่ของทีวีไทยรัฐ
ที่ประสบมาแล้วก็ขอเชิญนะฮะชมการชิงแชมป์ของ
ไทยรัฐทีวีว่า กิ่งซางเล็กกับปืนกลใครจะยิ่งใหญ่
ย้ำกันหน่อยนะครับสำหรับศึกนี้แข่งขันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมครับ
แข่งที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับคู่อื่นเนี่ยก็มีความน่าสนใจ
ไม่แพ้กันครับคู่เปิดหัวนะครับพิชิตชัยพบกับร้อยเชิงครับ
คู่นี้มีเงินรางวัลพิเศษสองล้านบาทนะครับส่วนคู่สองครับ
เพชรชาติชายพบกับการนะครับคู่สามมรกฏพบกับยอดมงคล
คู่สี่ครับซุปเปอร์แบงค์พบกับเพชรลำสิงคู่ห้ากล้องศักดิ์พบกับเพชรพนมรุ้ง
ส่วนคู่หกนะครับกิ่งซางเล็กชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของไทยรัฐนะครับ
เจอกับปืนกลอย่างที่เรียนให้ทราบไปส่วนคู่เอกครับนี่เลยแสงมณีพบกับ
ถนนชัย คู่นี้ก็เป็นคู่เอกที่น่าสนใจมากในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์เพราะว่าแสงมณีนะครับ ถนนชัย
เพิ่งจะได้สังกัดใหม่ขึ้นมาหลังจากที่ก่อนอันนี้เนี่ยอาจจะมีเวทีในการสู้น้อยหน่อย ครับ